ต่อกันที่เรื่องของคุณตาวัยเก้าสิบปี
เสียชีวิตด้วยเหมือนกันนะครับในจังหวัดอำนาจเจริญ
เสียชีวิตภายในกระท่อมกลางทุ่งนา
สภาพสวมเสื้อผ้าขออภัยไม่ได้สวมเสื้อผ้าครับแต่สวมผ้าขาวม้า

ทำให้คุณตาอุณหภูมิในร่างกายต่ำ
แล้วก็ส่งผลให้หัวใจล้มเหลวนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองอำนาจเจริญเข้าตรวจสอบ
เหตุพบคนนอนเสียชีวิตภายในกระท่อมกลางทุ่งนา
ทราบชื่อก็คือนายจันสะพัดพรอายุ เก้าสิบ ปีนะครับ

ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลว

และผู้ตายสวมเพียงผ้าขาวม้าผืนเดียว
น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ
ด้านของนางสาวบัวสอนศรีวะวงอายุห้าสิบปี
ลูกสะพ้ายของคุณตาเนี่ยนะครับ
ก็เป็นคนพบศพคนแรก
เล่าว่าคุณตาจันทร์อาศัยอยู่ในกระท่อมแห่งนี้เป็นประจำ
กระทั่งเมื่อช่วงเช้าตรู่ของเมื่อวานนี้
แวะมาปลุกเพื่อจะเรียกพ่อสามีไปกินข้าว

แต่กลับพบว่าไม่มีเสียงตอบรับ

พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าปกติผู้ตายไม่ชอบสวมเสื้ออยู่แล้ว
มักจะใส่เพียงผ้าขม้าผืนเดียว
จากช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาว
สภาพอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างจะหนาวเย็นตลอดค่ำคืน
คาดว่านายจันทร์คุณตาจันทร์อาจจะเสียชีวิตเพราะหนาว
ซึ่งญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับ